คนงานลงผลไม้ยกพวกตีกันที่ร้านสะดวกซื้อก่อน
พอคราวนี้เนี่ยนะฮะเจ้าหน้าที่มาระงับเหตุ
ตีกันอีกครับตีกันซ้ำอีกคุณผู้ชมครับ
จนกระทั่งไปเกิดเรื่องวุ่นที่หน้าห้องฉุกเฉินเหมือนเดิมเลย

นั่นคือสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หน้าร้านสะดวกซื้อนี่เห็นไหม

โรงพยาบาลที่หน้าห้องฉุกเฉิน
ร้านสะดวกซื้อนะครับอยู่กลางตลาดสดเทศบาลเมืองขลุง
จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายนะครับ
ตำรวจแล้วก็กู้ชีพขลุงมูลนิธิเข้าระงับเหตุ
แล้วก็ประถมพยาบาลนำตัวส่งไปรักษาต่อสิครับ
พอไปถึงหน้าห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลขลุงนี่ฮะนี่ฮะ

ก็มีกลุ่มคู่อลิยกพวกตามมาครับนี่มาแล้วฮะ

จากนั้นก็เกิดเหตุชุลมุนกันหน้าห้องโอ้โหตี
ตีกันไม่ยั้งเลยตำรวจรีบเข้าไประงับเหตุอย่างรวดเร็วครับ
ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุไปดำเนินคดีได้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชาวบ้านคนไข้แตกตื่นตกใจ
ตั้งแต่หน้าร้านสะดวกซื้อแล้วที่โรงพยาบาลก็แตกตื่นตกใจกัน
เพราะเคยเห็นในข่าวบ่อยนะฮะ

ผมอ่านมาทั้งหมดเนี่ยเขาซ้อม

แล้วคราวนี้คือพอมันเกิดเหตุปั๊บ

คนที่มาร่วมซ้อมแผนเนี่ย

ซ้อมครับคุณผู้ชมฮะซ้อมที่จันทบุรีครับ